สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

จะต้องปฏิรูปตำรวจ

อันนี้เป็นประโยคทองที่ทำให้คนดู

ได้พักเรื่องการปฏิรูปตำรวจ

แต่ว่าวันนี้กลับมา

ว่าเป็นโค้งสุดท้าย

ฉบับใหม่ที่มีอาจารย์มีชัย

กำลังทำงานไปได้ระยะหนึ่ง

ต้องมาเอาต้องมาอยู่ตรงนี้

เพราะเขากำลังพิจารณา

ถ้าไม่เอามาทำเป็นกฎหมาย

ก็ไม่มีประโยชน์ในทางปฏิบัติ

พิจารณาร่างพรบฉบับนี้แหละ

ฟังลึกฟังนิ่งแล้วจะรู้ว่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง

เขาให้ยกเลิกกทช.

ท่านอาจจะเวียนหัวกับชื่อย่อหน่อย

กตชคือคณะกรรมการ
ตำรวจแห่งชาติชุดใหญ่

ก็มีมาจากสภาพัฒน์ก็มี

มีนายกเป็นประธานชุดนี้

ชุดนี้ดูนโยบายว่าเอ๊ะ
ควรจะพัฒนาไปทางไหนยังไง

แล้วอีกชุดหนึ่งกตร.
กตรเนี่ยเป็นชุดเล็กลงมา
ชุดขับเคลื่อนปฏิบัติเอานโยบายจากกตชมามาปฏิบัติ
นายกก็นั่งหัวโต๊ะอีกกตล.
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนายกจะมอบให้รองนายกคนใดคนหนึ่งไปนั่งหัวโต๊ะ
แล้วก็จะประกอบไปด้วย
พบตรกตรที่มาจากตำแหน่ง
และกตรที่มาผู้ทรงคุณวุฒิ

กตรในอดีตเนี่ยมีสิบห้าคน
ปรากฏว่ากตรโดยตำแหน่งเนี่ย มีทั้งหมดแปดคนมากกว่าครึ่ง
กตรผู้ทรงคุณวุฒิ มีเจ็ดคน
เสียงน้อยกว่ากตรที่มาจากตำแหน่ง
กตรที่มาโดยตำแหน่งเสียงมากกว่า
ก็แปลว่ารัฐบาลต้องการยังไง

ผบตรต้องการยังไง
อันนั้นชนะเพราะเสียงมากกว่า

แต่ว่าชุดใหม่ที่เขากำลังจะทำกันเนี่ย
หนึ่ง นายกที่เป็นประธานกตรต่อไปนี้
มอบหมายให้ใครมาทำหน้าที่แทนไม่ได้
นายกต้องมานั่งเป็นเป็นประธานในที่ประชุมเอง

คนที่มาจากการแต่งตั้งโดยตำแหน่งหนึ่ง

รองพบตรนี่สองคน
มาจากแท่งการปราบปรามหนึ่งคน
มาจากแท่งสืบสวนสอบสวนหนึ่งคน
แล้วก็ห้าเจรตำรวจ

เอาเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม

มาจากการเลือกตั้งจากตำรวจทั่วประเทศแปดคน

มาจากการเลือกตั้งตำรวจทั่วประเทศแปดคน
เมื่อกี้มาจากการแต่งตั้งเจ็ด
อันนี้ที่เลือกมานี่แปดคน
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เคยเป็นตำรวจเก่า
เคยเป็นรองพบตรเคยเป็นตำรวจเก่า

แล้วเลือกเอาคนที่ไม่เคยเป็นตำรวจมาก่อน
คนรวมเป็นแปดคน
ท่านเห็นสัดส่วนแล้วท่านเข้าใจไหมครับว่า
ต่อไปนี้เสียงที่โหวตในกตรเนี่ย
เป็นเสียงที่รัฐบาลสั่งไม่ได้
เพราะว่าแปดคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย

ถ้าเขาเห็นว่าอะไรไม่ถูกไม่ต้อง

นายกรัฐบาลต้องการเอาคนนี้

เขาก็สั่งการมากระซิบมาว่า
กตรที่มาจากตำแหน่ง

แต่ถ้ากตรผู้ทรงคุณวุฒิ
เห็นว่าพบตรคนนี้
การเมืองสั่งมาอาวุโสก็ยังไม่ถึง

มีคนอื่นที่ควรจะเป็นผบตรได้มากกว่า

เสียงแปดคนนี้สามารถเสนอพบตร.
ที่รัฐบาลไม่ได้ต้องการก็ได้

เพราะสัดส่วนมีมากกว่า

สัดส่วนของที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย
มากกว่าสัดส่วนที่มาจากการเลือกตั้ง
ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งที่ตำรวจ
เลือกมาเนี่ยคัดค้านอะไรเท่าไหร่

ฉะนั้นถ้าพบตรได้รับการแต่งตั้ง
มาถูกทำลองคลองธรรม
การโยกย้ายแต่งตั้ง
ผู้บัญชาการระดับรองพบตร.
ระดับผู้บัญชาการระดับผู้การระดับภูมิกับ

เพราะพบตรที่มาจากการ
ที่มาโดยเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ย

เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไร
ในลักษณะที่มาถอนทุนหาเงิน

เอาเงินที่จะคนจากจะเป็นผู้การ

เขาไม่ได้เข้ามาโดยการเสียเงิน
ถ้าผู้บัญชาการมาโดยถูกต้อง
ผู้กำการผู้การมาโดยถูกต้อง

เขาก็ไม่ต้องไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย
เขาก็ไม่ต้องไปรีดไถเอาจากลูกน้อง

แค่เรื่องนี้เรื่องหลักเรื่องเดียวเนี่ย
ว่าพบตรมาโดยถูกต้อง

ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีจิ้มมา

แล้วไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมายกัน
แล้วไปทำอะไรต่ออะไรกันที่ว่ากันมาเนี่ย

เพราะเขามาโดยความถูกต้อง
อันที่สองหลักการโยกย้ายแต่งตั้ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ต่อไปนี้เนี่ยเกณฑ์การพิจารณามีสามข้อ
อาวุโส เอาอาวุโสห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เว้นแต่ว่าแหมคนอาวุโสเนี่ย
สมองก็ไม่ไหวร่างกายก็ไม่ค่อยดี

เกณฑ์การทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา

เอามาเป็นองค์ประกอบด้วย
อาวุโสคำนึงถึงอาวุโสเป็นเกณฑ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ประชาชนในพื้นที่เห็นด้วยพึงพอใจ ยี่สิบ

คนที่อาวุโสและทำงานหนักมาทั้งปี
เขาไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวหาเงิน

คนในพื้นที่ไปถามใครก็บอกเป็นคนขยัน

เอาถ้าเขาไม่ต้องซื้อตำแหน่งก็อย่างที่บอกนี่แหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้การบริหารจะดีขึ้นเยอะ
ส่วนเรื่องทำยังไงให้การสอบสวนของตำรวจเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
เป็นไปโดยความสุดบริสุทธิ์ยุติธรรม
คนรวยคนจนขึ้นโรงพักได้รับความยุติธรรมเท่ากัน
คนรวยคนจนขึ้นโรงพักไม่มีใครเส้นใหญ่กว่าใคร
คนมีตำแหน่งกับคนไม่มีตำแหน่งเป็นคดีความกันไม่มีเคนเส้นใหญ่กว่าใคร
ใครก็ไปสั่งการให้พนักงานสอบสวน
บิดเบี้ยวคดีช่วยฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ทำไม่ได้
เขาวางกรอบไว้แข็งขันฉะนั้นแท่งพนักงานสอบสวนแยกออกมาอีกแท่งหนึ่ง
แท่งของการปราบปรามแยกออกมาอีกแท่งหนึ่ง
ใครก็ไปสั่งพนักงานสอบสวนไม่ได้
อันนี้จะไปว่ากันในรายละเอียด
ผมถึงบอกว่าตอนนี้ใจเย็นหน่อย
นี่แหละถ้าทำได้อย่างนี้จริงถือว่า เป็นการปฏิรูปที่ไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
ฉะนั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าชุดของอาจารย์มีชัยทำจบแล้วจบเลยนะ
อาจารย์มีชัยเนี่ยทำเรื่องนี้เพื่อให้ออกมาเป็นกฎหมาย
แล้วส่งนายกนายกดูแล้วไม่ขัดข้องผ่าน

สนช ก็มานั่งพิจารณากันในหลักการว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง
สมมุติว่าเห็นด้วยก็ส่งไปกรรมธิการ
อีกทีหนึ่งกรรมธิการของสนชก็จะไปดูจะไปตัดจะไปแก้ตรงไหน
แล้วก็ส่งกลับมาในสภารอบสุดท้ายวาระสองวาระสาม
ถ้าเห็นด้วยก็ผ่านออกมาเป็นพรบบังคับใช้
ฉะนั้นเส้นทางยังมีอีกสองสามจุด
หวังว่าถ้าชุดของอาจารย์มีชัยทำไปแบบไม่เกรงใจตำรวจ
พอไปถึงสนช ถ้าสนชเกรงใจตำรวจแล้วไปบิดไปเบี้ยว
ชุดของอาจารย์มีชัยไปไปไปทำให้มัน ให้มันมีปัญหาขึ้นมาอีก
คาดหวังว่าคนเขาจะไม่ยอมเพราะคนรอเรื่องนี้อยู่เยอะ
วันนี้ก็หวนกลับมา มาให้มีความหวังกันอีกทีนึงว่า
นี่แหละที่อาจารย์มีชัยบอกว่าไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
คอยดูว่าจะถึงฝั่งถึงฝันหรือไม่ครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
ช่วงนี้สนชมีอะไรอยู่ในมือเยอะเลยนะคะ
คนฝากความหวังนะคะว่าจะไม่มีการล้มไม่มีการคว่ำไม่มีการบิด

คือต้องผ่านสนชก่อนชุดของ อาจารย์มีชัยเนี่ยเป็นคนร่างกฎหมายอืม
ร่างกฎหมายส่งให้นายก ถ้ารัฐบาลเห็นด้วยก็ส่งไปสนช.
สนชอภิปรายวาระแรกนี่รับหลักการอย่างโน้นอย่างนี้
แล้วไปตั้งกรรมธิการ เพื่อให้กรรมธิการดูที่จะตัดจะต่อจะเพิ่มตรงไหน
ฉะนั้นชั้นกรรมธิการก็สำคัญ
ถ้าชั้นกรรมธิการเกรงใจตำรวจชุดของอาจารย์มีชัยก็จะถูกบิดเบี้ยว
แต่ถ้ากรรมธิการเอาด้วย กลับมาวาระสองวาระสามผ่านมากฎหมายไม่มีใครขัดข้อง
โฉมหน้าวงการตำรวจต้องเปลี่ยน
รอดู รอดูเลยได้ยินแบบนี้รู้สึกความหวังมันฮึกเหิมขึ้นมาทันที
แต่ก็อย่างที่บอกมันยังมีอีกหลายขั้นตอนตามที่อาจารย์สุภาพบอกนะคะ
เพราะฉะนั้นคนไทยฝากความหวังเอาไว้อยู่นะคะ